นี้ใครที่หิวแล้วเนี่ยมันกี่โมงแล้วโอ้จะเที่ยงแล้วนะ

นึกอะไรไม่ออกอยากทาน อะไรแซ่บๆผมแนะนำร้านนี้ละกัน ค่ะ
เพราะว่าเป็นร้านที่รวบรวมเอาอาหารอีสานขั้นเทพเอามาไว้ที่นี่
อะไรที่ว่าหาทานยากคุณลองไปที่นี่ดู
เขาบอกว่าหาทานได้อย่างแน่นอนกับร้านนี้ร้านครกไม้ไทยลาว
แซ่บอีหลีเด้อครับพี่น้องเอ้ย
เมนูอีสานสุดแซ่บมือนี้
ขอนำเสนอสองเมนูหมกรสเด็ดจากร้านครกไม้ไทยลาว
ร้านอาหารอีสานขนานแท้เด้อค่ะเด้อ
เมนูแรกหมกรังพึ่ง

กินยากเพราะรังผึ้งนั้นโดยปกติแล้ว
ต้องไปเก็บถึงตามป่าเขาเลยทีเดียว
แต่ร้านนี้เขามีให้ชิมตลอดทุกระดูกาล
รับรองว่าสั่งได้ไม่อั้น
ขั้นตอนการทำไม่ยากค่ะ
เพียงแค่มีรังพึ่งอ่อนกับใบตองและเต่าย่างเท่านั้น
ขั้นตอนแรกนำรังพึ่งอ่อนมาวางไว้บนใบตองค่ะ
จากนั้นก็มกกันเลิศ
หมกภาษาอีสานแปลว่าฝังกลบหรือถ้าเป็นอาหาร
ก็คือการทำให้สุกด้วยการหมกไฟนั่นเองล่ะค่ะ
หลังจากห่อเสร็จแล้วกลัดไม้ให้อยู่ตัว
และนำลงเต่าย่างแบบนี้นั่นเอง

เพียงแค่พลิกไปมาในระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาที

เมื่อสุกแล้วใบตองจะเปลี่ยนเป็นสีเข้ม
เราก็ยกมาจัดใส่จาน
พร้อมเกลี่ยรังพึ่งให้แตกออก
จะเห็นว่ามีตัวอ่อนในรังพึ่งเป็นตัวตัวอ้วนอ้วน
แซ่บหลายเด้อ
หมกรังพึ่งทานจิ้มเกลือเท่านั้น
รสชาติหวานมันเค็มเป็นตะแซ่บ
อืมวันหนึ่งนี่สั่งประมาณหนึ่งร้อยที่
คนเยอะๆเลยนี่มี หนึ่งร้อยห้าสิบ จานนะครับ
เมนูนี้เพียงหกสิบบาทเท่านั้น
หากินง่ายไม่ต้องไปเก็บรังพึ่งเองถึงในป่า
แถมให้อีกหนึ่งเมนูหมกกับเมนูหมกกบ
เมนูนี้รสเด็ดจัดจ้านแซ่บนัวต้องบอกต่อ
วิธีทำเริ่มจากการสับเนื้อกบให้เป็นชิ้น
จากนั้นปรุงรสแซ่บเลย
โดยการใส่น้ำปลาสองช้อนหอมแดงใส่ทั้งลูก

ตามด้วยพริกแกงตะไคร้พริกใบมะกรูด
จากนั้นเราใส่น้ำซุปต้มสุกลงในหม้อตาม
เอาแบบพอคลุกคลิกไม่ต้องเยอะมากนะคะ
เพิ่มความหอมด้วยผักชีลาวใบแมงลัก
คนให้เข้ากันอีกสักหน่อยก็จัดใส่จานให้สวยงาม
ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้
เมนูนี้เพียงเก้าสิบบาทเท่านั้นเองล่ะค่ะ
ขอเชิญชวนมากินที่ร้านโคกไหม้ไทยลาว

และเป็นแบบนั้นจริงคืออาหารอีสานรสแซ่บที่หาทานยาก
หาทานที่อื่นไม่ได้คุณมาหาทานได้ที่ร้านนี้
ถูกต้องแล้วคุณเคยไปทานชัวร์เลย
เพราะว่าเขาประกาศหน้าร้านว่าคุณยังไม่ได้จ่ายตังค์